คุณผู้ชมโหดไม่แพ้กันเฮี่ยมไม่แพ้กัน
แล้วก็ต้องบอกว่าคนเป็นพ่อทำแบบนี้ได้ยังไง
ข่มขืนลูกสาวในไส้ตัวเองนะคะนานเจ็ดปี
มขืนมาตลอดเป็นระยะเวลาเจ็ดปีไม่พอ
ข่มขืนจนลูกสาวเนี่ยท้องถึงสองครั้ง
แล้วก็เป็นคนพาลูกไปทำแท้ง

พ่ออ้างว่าไงรู้ไหมคะไม่ได้ข่มขืนนะก็ลูกสมยอม
และยังมีหน้ามาบอกว่าลูกสาวผิดสัญญา
บอกว่าจะไม่บอกใครจนวันตายแต่ลูกกลับมาบอกไปโทษลูกอีก
คือ ถ้าคุณไม่ผิดปกติตรงตรงไหนสักตรงนึงนี่คุณต้องป่วยแน่ๆ
คือหลายคนก็บอกว่าไปทำไปได้ยังไง
ตำรวจภูทรเมืองชุมพรนำกำลังเข้าควบคุมตัวนายพรชัย
คนนี้แหละค่ะอาชีพเป็นพ่อค้านะคะอายุสี่สิบสามปีแล้ว
หลังจากที่ภรรยาเก่าเขาเนี่ยพาลูกสาวไปแจ้งความว่า
นายพรชัยข่มขืนลูกตัวเองตั้งแต่อยู่มหนึ่งจนตอนนี้ลูกอายุยี่สิบปี
จนน้องท้องสองครั้งแล้วก็พาไปทำแท้งทั้งสองครั้งด้วย
โดยอดีตภรรยาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าแยกทางกับนายพรชัย
แล้วก็ไปอาศัยอยู่กับสามีใหม่ในจังหวัดประจวบคีริขัน
ตอนแรกอยู่ด้วยกันที่ชุมพรใช่ไหมแล้วก็ย้ายไปอยู่ประจวบคิริขัน
ทีนี้ลูกสาวอยู่กับพ่อไงลูกสาวทิ้งไว้อยู่กับนายพรชัย
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตัวเธอเองเนี่ยติดคุกคดีอาญาค่ะ

พอออกมาก็มีคนมาบอกว่าเนี่ยลูกมาหา
ลูกเนี่ยหนีมาหาที่ประจวบแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง
ทนพฤติกรรมของพ่อไม่ไหวแล้ว
แม่ได้ฟังแบบนั้นก็ช็อกเลยค่ะ
ก็รีบพาลูกสาวเข้าแจ้งความนะคะและตำรวจก็ออกหมายจับจนจับตัวได้
อย่างที่บอก ไม่ปฏิเสธนะคะรับสารภาพ
แต่บอกว่าไม่ได้ใช้กำลังบังคับซะหน่อย

ตอนนี้เราคิดยังไงบ้างเลยตอนนี้คิดสำนึกผิดไหม
สำนึกผิดไปตาม
ไม่รู้ว่าจะทำนึกผิดหรือเปล่า มันหลายอย่าง ไม่ใช่ผมผิดคนเดียว
ที่ว่าผมไม่ได้ผมผิดคนเดียวนี่ใครใครอีกด้วย

ไม่ใช่ผมผิดคนเดียว

โห หมดคำจะพูดเลยอะค่ะ
นายพรชัยบอกนะคะว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนพาลูกสาวไปทำแท้งที่คลินิกแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองชุมพร
ตำรวจตอนนี้ก็ได้คุมตัวนายพรชัยไปควบคุมไว้ในห้องขัง
แล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ